ไข่สดใหม่ให้เยอะ

แค่นี้เองนะ ใครรถติด

ใช้เวลาขนาดมอไซครึ่งชั่วโมงคุณคิดดูว่า

ชั่วโมงเนี่ยนะ ตายแล้ว ถูก นะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นอกจากข่าวหวยแล้วมีข่าวที่บอกเฮ้ย

มันจะเกิดขึ้นกับเด็กเล็กลงเล็กลงพี่
ล่าสุดวันนี้เด็กผู้หญิงม๑
ผูกคอดับแล้วก็อัดคลิปเสียงตัวเองไว้ด้วยนะ
น้อยใจว่าทำไมพ่อแม่ถึงแยกทางกัน
อีกสาเหตุหนึ่งที่เขาผูกคอตายเรื่องอะไรพี่รู้ไหม
สอบไม่ตาสอบส อบ ไม่ได้ โอ๊ ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองอุบลราชธานีครับ
ได้รับแจ้งจากนายถาวรพิมพ์หล่อ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านขี้เหล็กหมู่สองตำบลขี้เหล็ก
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย
ว่ามีเด็กผู้หญิงผูกคอตัวเองเสียชีวิตในห้องครัวหลังบ้าน
จึงพร้อมหน่วยกู้ภัยมูลนิธินะฮะ
ก็ที่อุบลราชธานีไปตรวจสอบ

เป็นเด็กผู้หญิงเราขอสงวนงามด้วยกัน
ขอเรียกว่าน้องเจน

หลานสาวเจ้าของบ้านเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งพี่

เชือกไนลอนผูกคอตัวเองกับคานหลังคาของห้องครัว

โดยใช้เก้าอี้พลาสติกเป็นที่ยืน

ทราบว่าพ่อแม่ของหลานเนี่ย
แยกทางกันตั้งแต่แบบเบาะด้วยนะ

จากนั้นก็นำหลานมาให้ตนตน

พ่อและแม่ก็จะมารับหลานไปอยู่ด้วยที่ต่างจังหวัด

แต่ไม่ได้มาอยู่ด้วยกันเป็นประจำนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุตนเป็นยามผลัดกลางคืน
ก็คือเขาเป็นยาม

เมื่อกลับมาถึงบ้านช่วงเช้ามืด

จึงเดินเข้าไปดูพบว่าหลานตัวเองเนี่ย

ในขณะเดียวกันนะฮะก็นำโทรศัพท์
ของเด็กผู้หญิงคนนี้มาตรวจสอบว่าอะไรเกิดขึ้น
พบคลิปเสียงของเด็กเขาบ่นน้อยใจพี่
เขาบ่นน้อยใจในโชคชะตาของตัวเอง

บอกว่าทำไมพ่อแม่เขาต้องแยกทางกัน
แล้วก็ทำไมไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด

คือเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะแบบเครียดกับการทำสอบ
กำลังเครียดกับการจะสอบไล่กลางปีในเช้าวันนี้
แต่พ่อแม่ก็ยังไม่ได้
จะไปโทษพ่อแม่ก็ไม่ได้บางทีพ่อแม่ก็อาจจะยังไม่รู้เนาะ
พ่อแม่ก็ไม่ได้โทรศัพท์มาคุยด้วย

ทำให้ลูกรู้สึกมีความน้อยอกน้อยใจ

ยังไม่ได้สอบ แต่กลัวไปก่อน เพราะยังไม่ได้อ่านหนังสือ
แล้วก็อ่านหนังสือเนี่ย

ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีศักดิ์เป็นปู่ของเด็กนะฮะ

หลานเป็นเด็กสมาธิสั้น

แม้เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งแล้ว
ก็บางครั้งน้องเขายังอ่านหนังสือไม่ออกเลย

แต่เป็นเด็กที่เก่งกิจกรรมพี่

ซึ่งอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งให้เด็กเครียดกับชีวิตว่า

จึงคิดสั้นใช้เชือกผูกคอตายจนเสียชีวิตดังกล่าว
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็ก
นี่จังหวัดอุบลราชธานี

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วย

ผมนั่งมอเตอร์ไซค์มาแล้วที่สำคัญไปติดตรงไหนหนักสุดรู้ป่ะ

คือตำรวจปล่อยรถแบบว่าช้ามากเลย

กับทางสนสุธิศาลช่วยดูสักนิดนึงนะครับ

ท่านก็บอกว่าไม่รู้จะปล่อยยังไง

ขึ้นมาแต่ว่าที่มาจากสุธิศาล

ต้องกินทุกวันที่มันกินแล้วดี

ตรงบางเขนก็มีสาเหตุมา

ไม่ได้มีสาเหตุแล้วรู้แล้วนะคะเมื่อวานนี้ค่ะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ลงพื้นที่ตรวจสอบระบบระบายน้ำ
ย่านถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อแก้ปัญหาระบายน้ำที่มีผลกระทบ
จากการก่อสร้างรถไฟฟ้าสีแดงจนทำให้ประชาชนนั้นประสบปัญหาน้ำท่วม
ขังผิวจราจรโดยยืนยันว่ามีการบูรณาการ
หารือร่วมกับทุกภาคส่วนอยู่แล้วทั้งกรุงเทพมหานคร
สำนักระบายน้ำต่างนานาเนี่ยนะคะเพื่อให้การแก้ไขทั้งหลายเนี่ย
ไปในทิศทางเดียวกันทั้งนี้จุดที่กีดขวางทางระบายน้ำ
เมื่อวานนี้ที่น้ำท่วมถนนวิทยาลัยรังสิตทั้งหมด สิบหก จุดนะครับ
เป็นจตุจักรเนี่ยห้าจุด ดอนเมือง ห้า จุด เขตหลักสี่ หก จุด
ซึ่งบริษัทผู้รับเหมาได้ดำเนินการแก้ไขเสร็จ
ไปละสิบจุดอีกหกจุดเนี่ยที่เหลือคือพื้นที่หลักสี่ที่น้ำท่วมเนี่ยนะฮะ
จึงประสานไปยังกองบังคับการตำรวจจราจร
ให้เปิดการให้ปิดการจราจรระหว่างการขุดวางท่อระบายน้ำสองท่อระบาย
ที่จะลอดผ่านถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ย
จำนวน สาม จุดหรือว่า สาม สถานีรถไฟฟ้า
ให้กลับให้ประชาชนสัญจรได้
คุณรู้ไหมเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไรฮะ
สืบเนื่องมาที่น้ำมันขังย่างวงเวียนบางเขน
เพราะว่าผู้รับเหมาก่อสร้างยังไม่ได้มอบงานให้กรทม.
และนำกุญแจเปิดปิดระบบเครื่องสูบน้ำไปด้วย
ไม่มีกุญแจเปิด ไม่มีหากุญแจไม่เจอ

จึงทำให้มีน้ำท่วมขังจนประชาชนได้รับความเดือดร้อน

ให้จัดการหากุญแจสำรองเอามาซะดี
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้อีก
แล้วก็สั่งการให้ดำเนินการปรับผิว
อันนี้มาถึงตรงตรงงามวงวานแล้วนะฮะ
เพราะว่ามีปัญหาน้ำท่วมขังซ้ำซาก
อันนี้จริงยังไม่ทันจะฝนตกมากมายก็ท่วมแล้ว
โดยสั่งให้สำนักงานโยธาและสำนักระบายน้ำ

เมื่อวานโอ้โหมันแล้วมันติดเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ

ติดไปทั่วไม่ได้แค่หลักสี่นะคะคุณ

เมื่อวานนี้นะฮะวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมา

บอกว่าแท็กซี่จะไปรับผู้โดยสารอีกคนไว้

บุญนางหรือบุญนาคสักอย่าง

ขณะที่แท็กซี่โดยสารคันหนึ่งเนี่ย
โดยอ้างว่าถูกเทกลางทาง

เพราะว่าบอกว่าจะไปรับลูกค้าอีกคนนึง

เอายังไงกับแท็กซี่คันนี้ดี
ทิ้งกันได้กลางสายฝน
ส่วนที่ให้หลบฝนคือใต้ต้นไม้

เดี๋ยวพี่ก็ออกมาทางเดิมเนี่ย ที่จอดให้ผมกำลังหาที่จอด โอ้โห เพราะว่าพันหนึ่งอะผมผมตกลงกับเขาพันหนึ่งแค่นั้น นั่นแหละนั่นแหละมันมันไม่มีอะไรก็มันมันก็จะเสียผม ก็เรา
พี่จะรับทำไมล่ะ เห็นใจผมบ้างสิ
พี่ต้องเห็นใจหนูหนูเรียกขึ้นมาแล้วพี่ไม่ไปเนี่ย
ผมเข้าใจผมเข้าใจ

ถ้าฝนไม่ตกหนูจะลงตรงไหนก็ได้เนี่ยพี่

ผมบอกนะคนขับแท็กซี่คนนี้ใช้ไม่ได้
บอกว่าไปตกลงกับอีกเจ้านึงไว้ต้องไปรับเขา

ไปส่งตรงที่มีหลังคงหลังคาหน่อยได้ไหมหรือไง ไม่รู้แถวอื่นเรียกยังไง

เติมบอกว่าผู้โพสต์เรียกรถแท็กซี่
จากสะพานใหม่ไปรามอินทาซอยสิบเก้า

ไปไม่ได้แล้วนะครับบอกว่า
จะไปดอนเมืองจะจอดที่ลงกลางทาง

โดยอ้างว่าจะไปดอนเมืองนัดผู้โดยสารท่านอื่นเอาไว้

จนกระทั่งคนขับรถจอดรถ

จึงให้ลงไปขึ้นคันใหม่

บอกว่าแท็กซี่คันนี้ไม่ไปแล้วจะให้ลงตรงนี้
คนขับแท็กซี่คันใหม่ตะโกนต่อว่า

คนขับคันใหม่ก็เลยให้เธอเนี่ย

แล้วก็แนะนำว่าให้ผู้โดยสารนั้น
ไปยังกรมการขนส่งทางบกเพื่อดำเนินการ

ระบบออนไลน์ทั้งหลายที่เราเรียกแท็กซี่กันได้

แต่อันนี้มันเป็นปัญหาที่เรายังไม่รู้สึกอูเบอร์ไปแล้ว

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังหาจุดลงตัวไม่ได้ว่า

ทางคนขับแท็กซี่เขาบอกผู้หญิงว่าไง
บอกเห็นใจผมหน่อยผมนัดเขาไว้พันหนึ่ง
โอ้โหแล้วคุณไม่เห็นใจผู้หญิงเขาต้องลงไปคนเดียวนะ

แถวบ้านแถวบ้านเรียกเลวแต่บ้านผมเรียก
ต้องจ่ายอะ เออไม่รู้แถวอื่นเรียกว่ายังไงแต่แถวบ้านผมเรียกเลว ฟ้องผมหน่อยนะ ตามมิเตอร์อยู่แล้ว อ้าวอย่าง
ซี่คนนี้ผมอยากเจอหน้าอย่างนี้ไงคะที่ประชาชนเลือก
ใช้บริการใช่แต่อย่างแก๊ปก็อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ได้ครอบคลุมไปซะหมดไงตอนเนี้ยอืม

เหมือนแบบเมืองนอกมันมีการแข่งขันจริง
อันนี้แบบว่าพอจะมีเจ้าอื่นก็ไปตีเขาเลยที่เชียงใหม่
ง่ายคือถ้าสมมุติไปถึงที่ท้องถิ่นปุ๊บ
คุณเป็นแก๊ปปุ๊บคุณก็ไปมีปัญหากับเจ้าที่เขาอยู่อยู่แล้ว

หรือในสนามบินตอนนี้แก๊ปเข้าไปก็ยังไม่ได้

ผมจะบอกให้นะที่สำคัญเนี่ย

ผมลงเครื่องมาจะเดินออกมาเพื่อเรียกแท็กซี่

รอฝรั่ง รอฝ ใช่ฉันเจอที่ดอน
คนไทยไม่ไป ทำเสียงแบบ
แล้วแบบนี้จะไปโวยวายอะไรนักหนา

เอาแค่แบบว่าที่เคาน์เตอร์ที่เขามีอยู่

แพงอะ เออมันก็ตกเป็นพันห้าสองพัน

บางทีซื้อตั๋วไปอีกจังหวัดหนึ่งได้แล้วอะ ฉันกลับสุวรรณภูมิมาบ้านฉันนะพันสี่บอกว้าว เอา
ไปรถไปจอดสองคืนยังไม่ถึงเลย ไม่มีไม่มี ที่อะที่จอดรถคุณก็หายาก คุณก็อย่าไปหวังมันเป็นปัญหาไก่กับไข่อะไร

คุณก็ไปด่าเขาคุณไปว่าเขา
เวลาที่คุณทำกันเนี่ยคุณทำแบบเนี้ย ก็ต้องไปจัดการกัน ใช่ คือฉัน แท็กซี่ดีๆว่ะ ที่เขาติดป้ายไว้เลยว่า ขึ้นเลยครับไม่ต้องถาม
ทุกที่อันนี้ แท็กซี่ดีๆก็มีแท็กซี่เร็วๆก็อย่างเมื่อกี้ เข้าระบบหรือเปล่า
มันจะต้องมีในอนาคตมันจะต้องมีระบบพี่
คือระบบจัดคงจัดแต่เอาจริงนะ
แบบนี้ต้องเลิกขับไปเลยยึดใบขับขี่ไปเลย

ญี่ปุ่นก็เป็นฮ่องกงมันเป็นหมดทุกประเทศพี่

บอกแท็กซี่ญี่ปุ่นดีที่สุดในโลก
ก็ดีที่สุดแต่ก็ยากก็ไม่ได้ง่าย
แต่ก็อาจจะอาจจะเพราะเขาต่อคิวกันยาวเหมือนกัน

เขาจะจอดแล้วก็แบบว่าต้องไปใส่ถุงมือขับรถ
มีหมวกแบบต้องทีละคนค่อยขึ้น

บางทีรถตื่นใต้ดินอาจจะง่ายหน่อย
แต่ประเทศไทยเนี่ยเนื่องจาก

ใช้แกรป Uber ไม่มีแล้วคุณจรรย์

ก็พี่บอยถกลเกียรติก็เคยโวยไปทีจำได้ไหมตอนนั้นน่ะ
ที่ไม่ยอมไปแล้วก็โดนว่าแบบ เออแย่มาก
ก็ไม่ไปถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวว่ากันไปช่วงหน้าอิทธิฤทธิเมียหลวงฮะ
ล่อซื้อเมียน้อยยังไงรู้ไหม ล่อซื้อเมียน้อยปุ๊บแล้วลากตัวส่งตำรวจเลย ทำไมฮะ อุ้ย
เด็ดไหมล่ะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง เออ

โพสต์เรื่องราวระหว่างการขี่รถจักรยานยนต์ไปเจอสาวต่างชาติคนหนึ่ง
เขาอยู่ในถ้ำที่แบบตกแต่งแบบเนี่ย
เอาไปตกแต่งเอาเปลือกของเปลือกหอยมีดูเตียงเติง
มนุษย์ถ้ำจริงอยู่ในถ้ำจริงเลยนะฮะ
โดยที่ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลยอย่างนี้หรอ
จะมีมอไซค์อะ มีสิเธอเขา
มีเขาไม่ต้องมีมือถือมีอะไรนี้เพราะว่าเขาเปิดเพจอันนี้ไง
เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยซึ่งอันนี้ลบไปแล้วนะ
แต่เขาลงเป็นภาพสาวเปลือยนอนอยู่ภายในที่พักในถ้ำนั้น
เขาบอกว่าเมื่อคืนแม้จะเหนื่อยอ่อนเพลียขนาดไหน

หลังจากนั้นก็ต้มกาแฟกินแล้วก็นั่งสมาธิอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เออ
แต่ใครบางคนยังคงนอนหลับอยู่เลย

ชาวเน็ตก็เข้ามาบอกว่านี่มันกินที่รับขายในที่แจ้งนี่นะนู่นนี่นั่นนะคะ

และให้สัมภาษณ์ว่าผมลบรูปผู้หญิงที่นอนเปลือยลงไปแล้ว
เพราะไม่อยากให้ผู้หญิงที่อยู่กับตนรู้สึกไม่ดี
ตอนนั้นแค่นึกสนุกเท่านั้นไม่ได้คิดว่าจะมีกระแสตีกลับมาขนาดนี้
เพราะมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ส่วนตัวก็เครียดนิดหน่อยแต่ไม่ได้เครียดมากเพราะมีคนวิจารณ์
ซึ่งตนก็เอาคำวิจารณ์นั้นมาพัฒนาอันแน่มีพัฒนาด้วยนะฮะ
คืออย่างนี้ที่เป็นที่ฮือฮาเนี่ยเพราะว่าเขาไปเจอสาวรัสเซีย
แล้วก็พูดคุยกันแล้วก็พามานั่งคุยกันที่ถ้ำ
แต่เขาบอกว่าไม่ได้มีเรื่องชู้สาวเกิดขึ้น
แล้วก็สาวรัสเซียอธิบายว่าความสัมพันธ์ของเธอที่ผ่านมานั้นไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่
ก็เลยยังไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์อะไรต่อไปเนี่ยนะคะ

คือดูเป็นเรื่องแบบโรแมนติกอะไรทำนองนี้
เจอกันแล้วก็มาคุยกันแล้วก็เป็นชายที่แบบอยู่สันโดดอยู่ในถ้ำ
เขาก็มีทุกอย่างเขาก็ใช้ออนลงออนไลน์เห็นไหมล่ะ

ถ้าผู้อื่นมีความเห็นที่แตกต่างไปจากเรา

เหมือนก็จะมีอยู่เรื่อยผู้หญิงก็

เพราะเขาอยู่ในถ้ำนี่คือถ้ำนะมดดำ

ขยายดูได้เข้าไปดูในเพจเขาด้วย
เนี่ยแล้วก็เป็นไม้แล้วก็เอาเปลือกหอยมาลอย
เหมือนแบบทะเลใต้พวกที่แบบว่าไปติดเกาะอย่างนี้

คุณวิกรมกรมดิตก็นอนในถ้ำ แต่นั่นถ้ำสร้างขึ้นมา

นั้นทำเขาก็ไม่รู้พี่ อุ้ยทำไมทำอย่างนี้เหมือนผีนะเธอน่ากลัว อย่าสิอย่าทำอย่างนี้ดิ เมื่อวานมี

จากกรณีแท็กซี่ปล่อยผู้โดยสารลงกลางทางล่าสุดกรมการขนส่ง

กรมการขนส่งนะฮะทราบชื่อสหกรณ์ของเจ้าของแท็กซี่แล้ว
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัว

ตามพรบรถยนต์พศ สองพันห้าร้อย
ระบุว่ากระทำให้ผู้โดยสารลงจากรถก่อนถึงจุดหมายปลายทาง
แต่โทษปรับมันแค่พันบาทพี่
ปรับทำไมพัน ได้ไปแล้วก็เนี่ยเขาไปเอาพันบาทจากใครที่ตกลงกันไว้ แต่คนนี้อาจจะมี

ภาพแล้วก็เรื่องราวเป็นผู้หญิงไทย
เป็นผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่แต่งงานกับหนุ่มเกาหลีพี่

ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเธอได้โพสต์ภาพ
แล้วก็เล่าเรื่องราวประจานสาวไทยคนหนึ่ง
ที่ลักลอบเข้ามาขายตัวในเมือง

ลักลอบเข้ามาขายตัวในเมืองปูซาน

เรื่องนี้มันคาราคาซังมาตั้งแต่ปี
เมื่อสิ้นปีที่แล้วธันวาคม

ว่าสามีเราเนี่ยมี ครอบครัวแล้วอืม
จุดเริ่มต้นแรกคือ สามี เราเนี่ยไปนวด ชาย เกาหลี
สามีเราเนี่ยไปมัสซาจแบบ รีแลกซ์ นะฮะ อืมอืม
นวดที่จริงก็ชวนเราไปด้วย
แต่ลูกคนเล็กของเราเนี่ยป่วยด้วยโรคหัวใจรั่ว

ซึ่งสามีเล่าก็เล่าเรื่องครอบครัวให้ฟัง
โดยสามีก็บอกว่าอยู่ผู้หญิงก็จับรูปคลึงและอื่นอีกด้วย

สามีก็เล่าว่าจับรูปคลึงและอื่นอีกด้วย
ทำแบบนี้ตั้งแต่เดือนธันวาคม
ไปจนถึงมีนาคมแม่สามีเพลินไหม

อย่างไรผู้หญิงคนนี้ก็พยายามฝากรอยเนี่ย

ฝากรอยกลับมาทุกครั้ง

ต้องฝากรอยตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยบนสามีของตัวเรา

นวดจะมีรอยได้ไงไม่ใช่นวดอย่างเดียวสิ

ลอยก็มีของฝากอะวันดีคืนดีก็ส่งข้อความ
ผู้ชายได้ หวานซึ้งบอกรักอย่างนั้นบอกรักอย่างนี้

ผู้หญิงคนนี้อยากเปิดตัวมากเป็นคนไทยทั้งคู่นะ
ไม่นานสักพักลูกหัวใจรั่วก็เอาไว้ก่อนแล้วล่ะเว้ย
บุกหน่อยบุกไปจับหน่อย
ผู้หญิงคนนี้เข้ามากราบขอโทษ

เราก็ขอให้ทั้งสองคนเลิกกันจริง
แต่ช่วงนั้นเราก็ตีสามีไปช่วงหนึ่ง
นะฮะแล้วก็ให้โอกาสเขา
เราทางเมียหลวงก็คิดว่าเรื่องนี้มันควรจะจบ
ปรากฏว่าสองคนแอบไปกินกันอีก

ช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมาเรากับสามีตีกันอีก

แล้วเธอ ท้องอ่อน อยู่ที่ไหน
โหนี่มันไม่ใช่แค่ฝากลอยแล้ว

เราคิดว่าท่านนางยังอยู่ที่เกาหลี

จึงทำยังไงก็ได้จะส่งนางเนี่ยกลับไทยดีกว่า

ซื้อบริการนาบสองชั่วโมง

โดยว่าจ้างผู้ชายเกาหลีให้จัดการ

ให้เขาทวงเวลาเข้าไปเรื่อย

ก็คือมันได้สองชั่วโมง
ถ่วงเวลาจนเมียหลวงเข้าไป

เลยปะทะกันเราก็ตีกับนาง
จนนางเนี่ยจะหนีมีพี่คนหนึ่งจับได้

เพราะว่าน่าจะทำงานแบบว่าเข้ามา อยู่แล้ว ผิดกฎหมาย

เราทุบรถของสามีสภาพไม่เหลือดีเลย

เราอยากให้คุณไปอ่านกฎหมายที่เกาหลีให้ดีนะคะ

ที่เขาบอกว่าทำไปมาตอนแรกคิดว่าเมียหลวง

อ๋อท้องอ่อนคือนางแต่คนไปเข้าใจผิดว่าไอ้

ปรากฏตัวนางเรากำลังท้องอ่อนอยู่อีกหนึ่งคน

กันไปตีกันมาลูกสาม
ฟาดกันยังไงล่ะเธอ นี่คือรูปที่

ส่งรูปนี้มาให้เมียหลวงอย่างนี้เหรอ เออวันดีคืนนี้ก็ส่งอย่างนี้ไง
เดือดเหมือนกันนะส่งมาแบบนี้นะ เคยไหม นวดเพื่อ
บอกอันนี้เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ก่อนผมให้ดู

เห็นไหมล่ะ

กอยกอย คนเหรอนะ คนหรืออะไรอะ

แต่ดูไม่ออกไอ้แผ่นขาวคือ ตัวอะไรวะ

นี่โลกออนไลน์เขาต่างพากันแชร์คลิป
ผมกลัวอ่านไม่ถูกก็ไม่ต้องอ่านแล้วกันเนอะ
โดยเป็นภาพป่าข้างทางนะครับ

พร้อมระบุข้อความว่าเจอผีกองกอย

มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก

สังเกตได้จากถุงสีขาวขนาดใหญ่เขาว่างั้น

มาในเวลากลางคืนซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเขาว่างั้น

เงี้ยเขาบอกคนไปอึแล้วกระโดดอย่างนี้คงไม่ใช่มั

แต่กระโดดนานมากแล้วก็เป็นตัวดำแล้วก็มี

มันจะไปกระโดดกันไม่ใช่หรอก
แผ่นขาวคือร่างเหรอคือร่างเหรอ

ไม่ใช่ อ๋อผีจีนชอบกระโดดไงตอนดูหนังจีน
ไม่แล้วแต่ถ้าผมเป็นผมว่ามันก็แปลกนะ
คือถ้าเกิดเป็นคนที่ถ่ายภาพแล้วทำไมไม่เข้าไปจับเลย
นี่เขาอาจจะซูมอยู่ภาพมันกล้าขนาดนี้ ทำไมอะ

ตัวอะไรก็ไม่รู้บ้างเหรอ เป็นผมผมเข้าไปเลยนะ
อย่างทำไมคนเจอกระสือเจอกระหังทำไมไม่ปีนไม่เอาอะไรจับเลยล่ะ

ไอ้นี่กระโดดอยู่เนี่ยวิ่งไปก็เห็นแล้วมันคืออะไร
จะได้ถ่ายไม่เห็นชัดไปขายได้ด้วย

ถ้าเกิดมานั่งปลดทุกข์อยู่แล้วอีบ้า
ใช่ไหมล่ะบางทีคนอาจจะใส่ผ้าถุงแล้วแบบปลดทุกข์ถลกอยู่

ดูอีกทีสิดูอีกทีสิ มามา

ผมยาวแล้วใส่ชุดสีขาว
ถ้าเป็นถุงเนี่ยมันไม่น่าจะใช่ถุงนะ

มันผีจีนผีกองกอยก็คือผีในไทยนี่แหละ
จากเมืองไทยเหรอ ภาพเมืองไทย อุดร อุดรเนี่ยเออเนี่ยนะกอยกอยเนี่ยทำไมไม่ลงจากรถอะ

มสุดฤทธิ์นะเธอเขาไม่ลงหรอกฉันไม่ลงนะ เออบ้า เป็นฉันฉันก็ไม่ลง เนี่ยนะเออเนี่ยเนี่ยขอบคุณคลิปเนี่ย
อะไรเขาชื่อจันทาคุณไม่อ่านเขาจันทานได้ไงเขาชื่อจันทา
มดดำผมถึงได้บอกว่าอย่าไปอ่านชื่อเขาเดี๋ยวอ่าน

ไม่รู้มันอยู่ในผนังจีนที่ปิดปิดยัน
ใส่ชุดดำไม่ใช่เหรอ ใส่ชุดมา

ช่วงหน้า ฟิล์มรัฐภูมิลงการเมืองแล้วฮะ แล้วจะ นี่ไง

พักอะไรไม่มีพักฉันบ้า

เลือกเปิดตัวกับพักการเมืองสุดเซอร์ไพรส์นะครับ
สร้างความแปลกใจให้กับแฟนไม่น้อย
เมื่อนักร้องนักแสดงหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิ

ด้วยการลงสมัครสมาชิกพัก พลังท้องถิ่นไทย ก็คือของ

เลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร

ถึงเรื่องราวของการที่จะไปลงสมัครในครั้งนี้

จริงๆแล้วเกิดเกิดจากการศึกษานะครับ

ผมเชื่อว่าการการเมือง

ยิ่งโตมาเราได้มาทำธุรกิจเนี่ย

เอ๊ะทำไมถึงถึงมีนโยบายเป็นแนวนี้นะครับ
ที่บางทีมันไม่เอื้ออำนวยความสะดวก
กลุ่มคนที่เขาต้องการ มุมมองใหม่ๆของของการบริหารนะครับในธุรกิจตัวเอง
หรือว่าบางทีเนี่ยทางภาครัฐบริหารประเทศทำไมถึงบริหารในมุมมองแบบนี้

เวลาโตมาก็จะอยากมีสิทธิ์เรียกร้องมีสิทธิ์ที่จะเสนอแต่ไม่เคยได้รับเลย
เข้าไป เหมือน แสดงนโยบายเพื่อที่จะมาบริหารประเทศ
ก็เลยเป็นเก้าเก้าหนึ่งในจุดเริ่มต้นว่า เออผมอยากเข้ามาเหมือนกันนะ
เพราะว่ามันเป็นอย่างเดียวเลยที่ยังไม่เคยทำ

เราสามารถเอาความรู้ความสามารถของเราเนี่ย

ก็คือเป็นการตั้งใจของพี่เอง ตั้งใจครับตั้งใจ
เองครับ ครับ จริงๆคือ

จะมีแต่กระแสลบโดนคนด่าว่าอะไรอย่างนี้

จริงแล้วถ้าเกิดว่าเราคิดที่จะทำดี

ในขณะที่เราจัดรายการกันอยู่เมื่อสองนาทีที่แล้วสี่นาทีที่แล้ว

วันนี้ถือเป็นวันสำคัญอีกวาระหนึ่งในชีวิตของผม

ในบทบาทของการทำงานนักการเมือง

พื้นแผ่นดินในประเทศไทยก็พูดพูดไป
แล้วก็มันยาวเหลือเกินพี่
การเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่ทุกนโยบายรั้วมีผลต่อการดำเนินชีวิตของเราทั้งสิ้น
ทั้งเกิดแก่เจ็บและเสียชีวิต
ในอดีตที่ผ่านมาผมอาสารับใช้สังคมแต่ก็ไม่อาจขับเคลื่อนไปได้มากนัก
เนื่องจากจะปฏิรูปสังคมหรือแก้ไขปัญหาในวงกว้าง
จำเป็นต้องออกนโยบายหรือกฎหมายวันนี้ผมพร้อม
จึงขออาสาพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เพื่อนำความรู้ความสามารถที่มีได้รับใช้พี่น้องประชาชนด้วยความตั้งใจและจริงใจ
ผมขอเป็นส่วนหนึ่งในการปรองดองให้เกิดขึ้นในชาติ
แล้วก็ มีความสุขมากอันนี้ก็คือคุณฟิล์มรัฐภูมิ
เขาบอกคนขาเป๋ไปหักข้าวโพดเมื่อกี้เนี่ย ใช่แล้วเมื่อกี้ส่งเขาบอกผีกองกอย

กับที่สมัยที่เรามีการเลือกตั้งครั้งที่แล้วแล้วก็จะมีการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่

ฉันอยู่ฉันเกิดมาฉันชอบแสงสีเสียงฉันชอบกล้อง
ฉันขาด ไม่เพราะว่าบ้านคุณตระกูลคุณก็เป็นนักการเมืองทั้งนั้นเลย

เออนะ เอามาดูจมูกกุ๊บกิ๊บบ้าง
ขวัญใจของดิฉันดิฉันตามกุ๊บกิ๊บแล้วก็เป่าอยู่นะฮะ
กิ๊บบอกลาจมูกแบบซองเฮเคียวแล้วเธอทำมาแล้วสิบปี
ไปเกาหลีคราวนี้เปลี่ยนหมู่เลยชึงชึง
โดยบอกว่าเป็นการถอดจมูกแบบซองไข่เขียวที่ทำไว้

แท็กสามีกับลูกดูแล
แฮชแท็กจมูกใหม่ที่ไม่ได้แพลน
แฮชแท็กทำตัวเข้ากับฮาโลวีน

มาดูเป่าเป่าดีกว่า เป่า อืม

เหมือนลิงอะไรนะคะ เหมือนลิงอุรังตัง

อูตัง

เก่าของซองอันเก่าแบบซองเฮเคียว
มูกต้องเดี๋ยวนี้ทุกคนนิยมไปทำที่เกาหลีกันหมดเลยเนาะ

ม้าได้เปอร์เซ็นต์ไงเธอก็ต้องบอกว่าเด็ดสิ

ปิงปิงหน่อยไหม

คือเมื่อวานก็นั่งอ่านอยู่เรื่องฟ้านปิงปิงอยู่ ซึ่งเขาบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้ว
ฟ่านปิงปิงนี่คือมีอิทธิพลในประเทศจีน

เป็นแบบว่าตระกูลของแฟนต้าปิงปิงเนี่ย

ลองย้อนกลับไปดูสมัยก่อนสิ อืม

หรือครั้งหนึ่งเคยสร้างแบบว่า
สร้างหนังก็จะต้องแบบมีอะไรหลังติดกับการเมืองอย่างนี้มาตลอด

ที่หายหน้าไปเนี่ยหลายเดือน
ถูกกักไว้ที่โรงแรมถูกกักไว้ที่โรงแรม
ไม่ได้อยู่ในคุกอยู่โรงแรมห้าดาวโรงแรมที่หรูที่สุดด้วย
ของประเทศจีนเนี่ยจนมีกระแสข่าวว่า
เขาถูกจับข้อหาเลี่ยงภาษี

รัฐบาลจีนเขาบอกให้สั่งบอกว่าโอเคแต่มันจะมีกฎหมายที่แบบว่านางจะต้องเข้าคุกไหมคือไม่โดน
แต่นางจะต้องจ่ายค่าปรับร้อยหลายร้อยล้านหยวนนะพี่ สี่พันสองร้อย ล้านบาทเอาง่ายๆเลย สี่พันล้าน
ขณะเดียวกันสำนักข่าวซินหัวเนี่ยได้รายงานเพิ่มเติมว่ามูลค่าที่ต้องจ่ายนั้นมีภาษีแล้วก็ค่าปรับรวม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์
ถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านบาท ค่าปรับเป็น เก้าสิบห้าจุดแปด ล้านดอลลาร์
ที่เหลือ สามสิบสามจุดสอง ล้านดอลลาร์คือภาษีย้อนหลัง หมดตัวเลยนะเนี่ย

ทั้งหมดในระยะเวลาเท่าไหร่อาจจะผ่อน

จนวินาทีสุดท้ายของชีวิตก็ได้ผ่อนไปเรื่อย

ไม่รู้ เคยเคยไหมเราโดนภาษีย้อน
โดนกันหมด หนูโดนตั้งแต่วันแรกที่หนูเป็นดา
รา โอ้สิเราก็ผ่อนไปแล้ว
ว่านับเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุด
ของทางการจีนที่มีการจับกลุ่มฟ่านปิงปิงวัยสามสิบเจ็ดปีนะครับ
ในข้อหาเลี่ยงภาษีหลังจากหายหน้า
ไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณชนนานกว่าสามเดือนกว่า

เพราะว่ามันมีข่าวลอยมาว่า

ใช่ไหม เออ แล้วนางจะทำไมนางหลบตัวทำไมอะ ก็โดนกักตัวไง ก็ไม่รู้บางคนก็บอกอยู่อังกฤษคือตอนนี้
ว่านางโดนกักตัวจริงอยู่ที่โรงมันมีหลายกระแสข่าวว่าบางคนบอกหนีไปกับแฟนแล้วที่อังกฤษ

เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งนะฟ่านปิงปิงอะ

เพราะฉะนั้นเงินอยู่ที่เมืองนอกส่วนใหญ่
แล้วก็รายได้ของนางส่วนใหญ่ไม่ใช่มาจากเมืองไทยนะไม่ใช่มาจากเมืองจีนนะ

โอ้โหนี่ขนาดเป็นเมืองจีนยังโดนเข้าไปตั้งหลายร้อยล้าน

ใครรู้จักฟ่านปิงปิงก็บอกมาหน่อยว่าเธออยู่ที่ไหน

แล้วที่ก๊อตก๊อตกับโบเขาบอกเลิกกันแล้ว

เขาบอกเขาจะขอย้ายพักมาอยู่คุณได้ไหม
ได้ไหมคุณฟิล์ม ฉันไม่ได้มีพักอีบ้า
ฮะ ฉันไม่มีพัก คุณมันชอบดูดนะ
อีบ้าพ่อฉันอยู่ภูมิใจไทย เหรอ
คุณชอบดูดไหมหมายบอกสิดูดไหมคุณอะ ฉันอยู่

คุณเหมียวฮะคุณทำอะไรฮะ นี่มันมีไอ้

ตรงอเมริกาเหรอแต่เพลงที่มันฟังมันเป็นเพลงไทยนะ
บอกว่าในนี้เจอที่บ้านนาน้อยหมายถึงว่าคนคุณจันทาเนี่ยใช่ไหม

เอาเสกโลโซหน่อยเสกไปกระโดดอยู่แล้วเนี่ย

หลังจากที่ร้องร็อกชื่อดังนะเสกโลโซหรือว่าเสกสรรสุพิมาย

บอกว่าจะไม่ไลฟ์มาลาทอนผ่านเฟซบุ๊คเสกโลโซอีกแล้ว
หลังจากที่มีการเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เนื่องจากอาการป่วยไบโพล่านะครับ
ต่อมาคุณเสกเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยที่ภาพก่อนหน้านี้
คุณเสกไปเยี่ยมอดีตภรรยาคือคุณการกับลูกที่บ้าน
จนหลายคนบอกว่าอยากเห็นคู่นี้เนี่ยกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง

แต่ว่า เรื่องราวของความรักของคุณเสกเนี่ยนะฮะนี่คุณ การนะ

แล้วก็ยังมีหวานใจสาวสวยคุณอีฟ
ซึ่งเป็นแฟนคนปัจจุบันนะครับที่ยังดูแลกันแบบไม่ห่าง
ล่าสุดนะครับก็ยังเห็นความหวานของคู่นี้
โซเชียลโดยเสกได้คงอีฟไปดินเนอร์ที่ย่านสุขุมวิท
เรียกว่านานจะเห็นโมเมนต์หวานแบบนี้สักครั้ง
นี่คุณอีฟใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็อยู่ด้วยตลอดเนาะ ก็มุ้งมิ้งกันดีนะน่ารักดี เสกหายแล้วใช่ไหม ไปไหนเป็นการไปไหนละการ การก็อยู่บ้านสิ การต้องอยู่บ้านสิ ไม่ได้ เขาก็ เขาดีกันแล้วนะหมายถึงว่าไม่ได้
เกลียดกันแล้ว ก็รักกันเนอะ
การรวยเนอะ เขาก็รวยสิ ซื้อรถทีละสาม
บ้าเนอะเขาทำก็ไอ้คนนั้น

เออ นั่นเขาก็ว่าอย่างนั้น ยังไม่คืนนะเธอ ยังไม่คืนนะ
ปิงงามแต่ โอเคเป็นกำลังใจคุณเสกนะครับ
ต่อไปก๊อตจิรายุทธ์กับโบเบนเจวันที่มีข่าวว่าเลิกกันแล้ว

แล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นภาพคู่แบบหวานแหววกับมันเนี่ย

แล้วก็ฝ่ายหญิงยังโพสต์ภาพคำคมที่อาจจะตีความไปได้
คนเราถึงทุกว่าชอบแบบว่าจีรนันมโนแจ่ม
ก๊อตเหรอ Godfather ก๊อตก๊อตก๊อตนะ

แต่สุดท้ายก็มีภาพคู่ออกมายืนยันว่ายังรักกันอยู่
ล่าสุดมีการโชว์ความหวานแล้วก็ชวนฟินมากขึ้นนะฮะ
เมื่อถึงสามสิบสองปีแล้วอะ
วันเกิดครบรอบสามสิบสองปีของฝ่ายผู้หญิง
ทั้งคู่เนี่ยไปดินเนอร์ด้วยกันพร้อมโชว์ช็อตหวาน
จับมือเต้นลำเขาเป็นคนสวีท

แต่คราวนี้เป็นความหวานแบบว่าสายฮาพี่
เมื่อทั้งคู่ไม่มีพื้นฐานในการเต้นลำมาก่อนเลย

มีคลิปนะได้อุ้มสาวโบทั้งโอบทั้ง
กรอบเราไปชมคลิปหวานกันสิฮะ

และที่สำคัญยังสงบยบข่าวรักร้าวที่มีมาตลอดเลย
ว่าเออห้าปีแล้วก็ยังเหมือนเดิมเนาะ

พิทวัฒน์พฤกษกิจหรือว่า
โต้งทูพีก็เป็นแฟนกันมาหลายหลายปีแล้วนะ

ความสัมพันธ์หรือว่าความหวานไปถึงแค่ไหนแล้ว
ไม่ได้ภาพนิ่งนะคะมีคลิปด้วยค่ะ

ดูหน่อยดูหน่อยดูคลิป มีไหมมีคลิปไหม

คือพนักงานก็เลยมาร้องเพลงเป็นเพลงเยอรมัน
เป็นร้านอาหารเยอรมัน

นี่เดี๋ยวเรามีเวลาพูดถึงผีกองกอยอีกสามนาทีกว่า

พูดเลยเหรอ พูดไหม ยังไง ยังไง ว่ามา
ผีกองกอยเขาบอกว่าในมีในคนที่เข้าไปเม้นต
เข้าไปเม้นต์ในเพจของคุณจันทราเนี่ยนะคะ

แล้วก็เป็นยูทูปของอเมริกา อ่านสิ ดูดูดู มานี่

ตามองไม่ค่อยเห็น ว่าที่ร้อยตีคนนี้เขาบอกว่า คือร้อยตีอเนกโพสวัสดิ์เนี่ยเขาบอกจะเป็น

ขอสักนิดหนึ่งคือว่าที่ร้อยตีอเนกเนี่ยบอกว่าจะเป็นอะไรไม่มีใครทราบ
แต่ยังไม่ได้มีการยืนยันจากใครทั้งสิ้น
แต่คลิปที่โพสต์ในเฟซบุ๊กนั้นไม่ใช่คลิปที่เจ้าของคลิปถ่ายเอง

แล้วก็ไม่ได้เกิดที่บ้านนาน้อยในประเทศไทย

และคุณดูดีว่าคลิปนี้เป็นการก๊อปปี้คลิปวีดีโอ
แล้วนำมาโพสต์ใส่เนื้อหาข้อความเป็นของตัวเอง
คือเป็นการโพสต์วันเดียวกัน
คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้า
เนี่ยจะนำเสนอเรื่องประหลาด
จะนำเสนอเรื่องประหลาด

นะฮะค้นหาคำตอบไม่ได้
แปลเป็นภาษาไทยแล้วก็สรุปได้อย่างนี้
และสุดท้ายวันนี้ฉันมีคลิปวีดีโอที่น่าขนลุกที่ที่อเมริกาเขาเขียนนะ
จริงและฉันไม่ทราบว่าสิ่งที่พวกเขาโพสต์มันคืออะไร
แต่ใครบางคนที่โพสต์เรื่องนี้ว่ามีเรื่องแปลกที่ถ่ายติดในกล้อง
และฉันยินดีจะปล่อยให้พวกคุณได้ดู
ที่ใครบางคนขับรถลงถนนที่สกปรกในตอนกลางคืน
พวกเขาก็เห็นสิ่งดูนี้ดูเหมือนเป็นสัตว์

ตอนแรกที่ขอบของกระจกนะฮะแล้วสิ่งที่เห็น
เอาคลิปเปิดไปด้วยก็ได้นะฮะขาของเขาเนี่ยตั้งตรง
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็เริ่มกระโดดลงไปตามทุ่งนา
และสิ่งที่เห็นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีลักษณะเหมือนสัตว์ใด
ที่ฉันสามารถแยกแยะได้จากวีดีโอว่าเป็นสัตว์หรือไม่ใช่สัตว์นะครับ
ตอนแรกยาวมากตอนแรกฉันคิดว่าอาจจะเป็นคน
เพราะสิ่งที่ยืนอยู่ข้างหน้ามันดูเหมือนว่ามีสีผมยาวคล้าย
หรือกระต่ายที่ติดอยู่ด้วยด้านหลังของมัน
เรื่องไปเกิดขึ้นที่อเมริกานะครับสรุปแล้ว
เขาบอกให้ไปดูนี่นี่เขาบอกว่าที่จริงแล้ว

คือมันเป็นไปได้เพราะแชนัลนี้เขาเอาเรื่องแปลกรวมทั้งโลก
อาจจะเอาของเมืองไทยไปไว้ในนี้ก็ได้

คือเขาอาจจะเอาของคนไทยไปเปิดในนู้นก็ได้

พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่กันใหม่นะฮะ

สวัสดีค่ะ